ขณะที่การแข่งขันกีฬาซีเกมครับวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ
เตโกทิเลซ่านะครับซึ่งเป็นนักชกบราซิล
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นไอดอลนักชกกุลคแมร์ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
ทุกวันนี้เนี่ยได้สัญชาติเป็นกัมพูชาแล้วก็เปิดค่ายมวยสอนให้กับชาวกัมพูชาด้วยนะครับ
ติดตามรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์นะครับ
ชื่อของเทียโกเทเซรากลายเป็นที่รู้จักในไทยอย่างมากนะครับ
เพราะเขาหันหลังให้มวยไทยไปหนุนหลังกุลคแมร์แทนนะครับ
พร้อมพลิกชีวิตเลยครับสู่ไอดอลกุนขแมร์ที่กำลังสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ที่กัมพูชานะครับ
แล้วยังประกาศชัดนะครับว่าอยากจะขอชกกับบัวขาวบัญชาเมฆสักครั้งในชีวิตครับ
นักสู้กุนขแมร์คนหนึ่งที่เป็นดราม่ากับชาวไทยมากสุดณปัจจุบัน
เพราะปัจจัยหนุนหลังกุลคแมร์ทำให้พลิกชีวิตจากคนธรรมดาที่เมืองไทย
สู่การใช้ชีวิตอย่างราชาที่กัมพูชา
ปัจจุบันเขามีสปอนเซอร์หนุนหลังสร้างค่ายมวยมูลค่าเกิน สามสิบ ล้านบาทที่กัมพูชา
โดยจะฝึกสอนศิลปะป้องกันตัวชั้นนำทั้งหมด
แต่ไม่มีมวยไทย จะสร้างแล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้
เพราะเขาให้สัมภาษณ์ว่าตนถูกกลั่นแกล้งสารพัด

ทำให้เขาสูญเงินมหาศาลแตกต่างกับกัมพูชา
ที่ไปไหนมีแต่คนรัก
You know, because I get in the taxi and I have to fight with him to him bring me here because he wanna bring me another gym. He say that's foreigner gym, no good gym. อย่างไรก็ตามเทียโก้ประกาศชัดว่าแม้จะเคยต่อยมวยไทยมาอย่างยาวนาน
หรือแสนชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิม
แต่เป็นคุณพ่อของเขาที่ทำงานอย่างหนัก

และยังมีความฝันอยากจะขึ้นชกกับบัวขาวสักครั้งในชีวิต

นั่นคือการชกแบบธุรกิจทั้งนั้น
เทียโก้มีคิวชกกับเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสน
เขาได้ฝากให้เด่นเก้าแสนซ้อมให้ดี
เพราะการจะล้มเขาไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน
ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา